พาไปที่จังหวัดตากไปเจอกับหมาแปลก

แปลกมากมันมีขาถึงแปดขา

มามาสองตัวหรือเปล่าคะแฝดขา หมาแฝด
ตัวเดียวเพิ่งคลอดออกมา
น่าเสียดายคลอดออกมาปุ๊บก็ตายเลยนะครับ
ดูขามันโผล่มาเพียบเลยจากที่มีสี่ขาปกติอยู่แล้ว
มันมีขาโผล่เพิ่มเข้ามาอีกตรงท้องของมัน
ขาเยอะเลย เพียบครับมากันหลายขาเรียกได้ว่าไม่มีคำว่าขาขาดอีกต่อไป
มาตั้งแปดขาแบบนี้เยอะแยะเลยฮะ
นี่คุณผู้ชมผมพาไปดูนี่เพราะว่าอะไรรู้ไหมมันแปลก
มันไม่เหมือนที่เคยเห็นมาก่อนแล้วเท่านั้นยังไม่พอนะเขาบอกว่า
ทุกขาของมันมีนิ้วนะ

กอีกต่างหาก ไปถามเจ้าของดีกว่า

สนามเล่าว่า ตัวเขาน่ะมี

นี้คลอดลูกออกมาทั้งหมดสี่ตัว
ไอ้สามตัวที่คลอดออกมาก็ปกติทั่วไปแต่ที่
น่าแปลกใจก็คือไอ้ที่ให้ผม

ตัวนั้นดูแปลกสุดเพราะมันมีถึงแปดขา

เป็นอย่างมากเอาล่ะพอ
เรื่องนี้มันขจรกระจายออกไปไกล

โอ้โหทีนี้คุณพี่สันติวงศ์
เพื่อนเพียบ หัวกันได
แห้ง เพื่อนมาเพื่อนมา
เพื่อนมาหาถึงบ้านเลยแหละครับ
เหรอคะ เพื่อนมาดูลูกหมาไง

คุณก็เขาบอกว่าน่าจะมาให้

บ้านเจ้าของหมาก็เลยสตาร์ฟร่างของเจ้าลูก

ณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ
ดิฉันไม่เคยเห็นหมาแปดขา
เคยเห็นหมาเก้าขา หมาเก้าขา

ไปเขาเกทับด้วยก้าวขา